ไปดูน้องมิลินกันบ้างเอาใจช่วยน้องมิรินกันหน่อยค่ะ
น้องอายุหกขวบตอนนี้กำลังเสียใจมากเลยค่ะ
เพราะว่าหมาสุดที่รักสองตัวของน้องเนี่ยหายไป
แล้วเขาพบว่ามีคนอุ้มหมาของน้องไปค่ะ ครับ
นี่แหละค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยนะคะ อ่า
เมื่อวันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมาผู้หญิงผู้ชายคู่นึงเนี่ย
ขี่รถมอเตอร์ไซค์มาแล้วอุ้มน้องหมาสองตัวผ่านหน้าร้านแห่งหนึ่งที่วงแหวน
ใกล้กับสะพานป่างิ้วที่อำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่
เป็นพันธุ์ปอมทีคับนะคะเพศผู้อายุหนึ่งปีสี่เดือน
อีกตัวหนึ่งก็คือเจ้านูเทลล่าเพศเมียพันชิสุผสมปอม
อายุหกเดือนสองตัวเนี่ยราคาประมาณตัวละหมื่นกว่าบาท
นี่ไงคะมันมีมูลค่าแล้วมีคนอุ้มไปครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันมากกว่านั้นก็คือความผูกพันของคนเลี้ยงค่ะเพราะว่าคุณชนระดารัตนมณีเจ้าของเนี่ยเขาบอกว่า สุนัขสองตัวนี้เป็นของลูกสาวของเธอ
เจ้าของเนี่ยคือเจ้าของเขาเลี้ยงมาตั้งแต่มันหนึ่งเดือน
แล้วน้องเนี่ยเก็บเงินซื้อเองน้องช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านนะคะ
เก็บเงินซื้อวันที่เกิดเหตุเนี่ยเธอกับลูกสาวไปตลาดซื้อกับข้าว
แล้วหมาก็วิ่งเล่นอยู่หน้าร้านกลับมาก็ไม่เจอแล้วนะคะ
ก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิดตามร้านค้าแล้วก็เป็นอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ตอนนี้อยู่ไหนก็ไม่รู้นะคะเธอบอกลูกสาวกินไม่ได้นอนไม่หลับ
รักและผูกพันกับเจ้าซันนี่และนูเทลล่ามากๆอยากจะฝากคนที่เอาไปบอกว่า
ถ้าดูข่าวอยู่นะคะดูไทยรัฐทีวีอยู่ช่วยเอาน้องมาคืนด้วยค่ะ
เพราะว่าครอบครัวจะไม่เอาเรื่องอะไรเลยนะคะน้องมิรินเองเนี่ยบอกว่ารักหมาสองตัวนี้มาก
เสียใจมากที่หายไปอยากจะให้พี่สองคนที่อุ้มน้องหมาไปช่วยเอามาคืนหนูด้วยนะคะ
หรือจะเอามาคืนที่ร้าน อเดซุปเปอร์ไบค์ หนึ่งหกแปด เชียงใหม่ก็ได้เลยค่ะ
ถ้าหากได้เจอคลิปแล้วหรือว่าได้ยินตามสื่อต่างแล้วอย่างนี้ค่ะ
ช่วยนำมาคืนให้น้องด้วยนะคะสงสารน้องน้องเขา ร้องไห้หาทุกคืนเลยค่ะ

หนูก็รู้สึกเสียใจค่ะเพราะว่าหนูเลี้ยงมันตั้งแต่เด็กแล้ว
ตอนแรกหนูก็อยากได้น้องหมาหนูก็เก็บเงินซื้อไปเรื่อยๆจนได้เลยค่ะ
ใช้เวลานานไหมคะลูก อ่า ก็ช่วยแม่ช่วย
พ่อแม่ทำงานงานบ้านอะไรแบบนี้ค่ะ